อย่างแรกนะครับวันนี้มาตรวจสำนวนคดีเพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้รับการติดต่อ
กับทางผู้ปกครองเด็กไว้ก็จะมาตรวจสอบว่าเคยมาแจ้งอะไรไว้แล้วมา
หรือยังเพราะว่าเมื่อวานบอกว่าถ้าเกิดอายสื่อมวลชน

เข้าใจว่าเที่ยงคืนนักข่าวน่าจะกลับหมดแล้ว
ครับคือคุณจุ๋มติดต่อมาทางทนายรณรงค์เองเลยไหมครับ
หรือว่าเรานี่ติดตามจากสื่อสารมวลชน
ที่เห็นว่าครูจุ๋มจะมาถอนแจ้งความ
ผมให้ทางทนายเปียนัทเป็นคนประสานงาน

ครูจุ๋มโทรมาหาเขาเลยคุยกันหลายครั้งอยู่

เราบอกว่า
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณถูกบังคับให้มาลงประจำวันไว้ว่าใครบังคับคุณ
เพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าครูจุ๋มบอกว่าตอนนี้ทุกวันนี้อยู่ด้วยความหวาดระแวงมาก

จุ๋มก็รีบมาลงประจำวันแล้วกัน
เพราะผมเชื่อว่าตำรวจคงจะคุ้มครองให้ได้
ถ้าเกิดว่าจะมีใครมาดักอุ้มพยานไปเนี่ย

วันนี้เห็นเตรียมถุงดำมาด้วย

คือเผื่อว่าครูจุ๋มจะมา

ดูว่าครูจุ๋มเล่นอย่างนี้กันสนุกไหม

เพราะว่าเวลาที่เราใช้ถุงดำ

เราใช้กับสัตว์ เราไม่ได้ใช้กับมนุษย์

ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเด็กมากๆ
ไม่นับกรณีที่เอาถังขยะ

เราอาจจะเอาไปไว้ในกรงเอาไปไว้ในถังขยะได้

อย่าเอาความประพฤติที่ใช้กับสัตว์มาใช้กับคน

ผมไม่เห็นเพื่อนผมหรือตัวผมหรือใครเลยที่รู้จักเอาถุงดำมาคลุมเล่นกันแบบนี้ ถ้าทางครูอิงเล่นกันเป็นประจำอยากชวนมาเล่นด้วยครับ

คือต้องการจะบังคับให้เด็กหยุดร้องไห้ใช่ไหม
ให้แสดงว่าวัตถุประสงค์ไม่ใช่การเล่น

อาจจะมีการแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มในภายหลังครับ
อืมฟังขึ้นไหมคะหยอกล้อกัน

แล้วจะรู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไงเวลาคุณโดนปิดหัว

ลองให้แม่เขาคุมดูไหมล่ะคุณจะรู้สึกยังไง

กลัวไหมกลัวไหมครับว่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะไม่กล้ามาเล่นด้วยวันนี้เดี๋ยว

เพราะเราจะเอาถุงดำมาเล่นกับเขาอย่างเงี้ยครับ
คือเราไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรกันอยู่แล้วครับ
เราเนี่ยเป็นผู้ปกครองสันติวิธีครับ

มาหาตำรวจถ้ามีใครข่มขู่
มีใครบังคับมาหาตำรวจมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ

คดีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็สนอกสนใจ

ไม่มีใครกล้าไปอุ้มครูจุ๋มตอนนี้หรอกครับ

ทนายคะจากที่ทางโรงเรียนบอกว่า
ตอนนี้คือทุกคนมีใบอนุญาตหมด

ก็มีเข้ามาตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
คิดว่าเรื่องนี้จะมีการบิดเบือนอะไรไหมคะ

เดี๋ยวจะต้องเรียนไปถามท่านรัฐมนตรี

แล้วท่านกระหนกวันรับรู้ข้อมูล
แล้วเป็นยังไงบ้างท่านจะดำเนินการสั่งการ
อย่างไรต่อบ้าง และท่านสงสัยในข้อมูล

เพราะของท่านเองก็มีคณะทำงานของกระทรวงอีก

คือตอนนี้สชกับคุรุสภาเหมือนข้อมูลเขาไม่ตรงกันนะครับเขาเหมือนจะขัดแย้งกันเองอย่างเงี้ยผู้ปกครองจะไว้ใจและเชื่อถืออะไรใครได้

คดีนี้จะจบยังไงบ้างคะคิดว่า

ถ้าจะเจรจาจะพูดคุยกัน

เพราะว่าเขาแค่นี้เขาก็เจ็บอยู่แล้ว
วันนี้รู้ไหมครับว่าเด็กไปไหนกัน

แต่ล่าสุดเมื่อคืนทางโรงเรียนก็เหมือนมีการออกเอกสารมาว่า
เขาก็ไม่ได้มีการบังคับตัวครูจุ๋มเอง
ให้มาแจ้งความกับผู้ปกครองตรงนี้ค่ะ
ที่ทนายโพสต์เฟซบุ๊กด้วยคิดเห็นยังไงคะตรงนี้

แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะตอบได้ดีที่สุด

ก็อยากให้อธิบายกับสังคมไม่เข้าใจครับ
คือเมื่อครูจุ๋มเขาดำเนินคดีกลับมา

เหมือนกับคุณไปทำลูกเขาอะ

แต่เขาเห็นภาพในช่วงที่คุณตบลูกเขาอะ
เขาก็โมโหคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็โมโหเป็นธรรมดา

อยากให้เข้าใจคำว่าสิทธิเด็กด้วย
อันนี้อ้างได้ไหมคะว่าบันดาลโทสะ